เป็นคลิปที่แชร์กันเยอะแล้วก็พูดถึงกันเยอะมาก

เดี๋ยวเราจะไปคุยกับคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์
คือมีอาม่าอายุเจ็ดสิบแล้ว
ก็เดินคุยโทรศัพท์แล้วก็คุยเสียงดัง
อาม่าเขาก็อ้างว่าเขาแก่แล้วเขาอู่ตึง
แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยตรงม้านั่งมันก็จะมีนักเรียนอยู่หลายคนนะคะ

เขาก็ไปเตือนอาม่าว่าเสียงดัง

อ้าว

หน้ากูมา

โอ้โห ตบแรก

แล้วอาม่านี่คือถูกจับโขกไปอีกแล้วก็ วูบไปเลยนะ ใช่

นี่ก็เนี่ยฮะน้องเขาก็ตะโกนหา

พอสลึมสลืออยู่พักฟื้นขึ้นมาก็ก็จะมาเอาเรื่องเด็กเหมือนเดิม
ใช่ค่ะทีนี้ค่ะเราตรวจสอบเรื่องนี้ให้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในโรงเรียนอัดสัมชันสมุทรปราการค่ะ
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปเลยไปที่โรงเรียนนี้นะคะ
ทางฝ่ายปกครองบอกว่าเหตุการณ์นี้ค่ะในคลิปนี้เกิดขึ้นช่วงเย็นสิบแปดธันวาคม
เกิดขึ้นระหว่างที่ผู้ปกครองกับเด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่ง
กำลังนั่งอ่านหนังสือกันอยู่ที่โต๊ะหลังเลิกเรียน
อาม่าอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนะคะเดินผ่านมาแล้วคุยโทรศัพท์เสียงดังมาก
แต่อาม่าเขาก็อ้างว่าเขาแก่แล้วเขาหูตึงอะนะ
ผู้ปกครองกับเด็กนักเรียนที่เขานั่งอ่านหนังสืออยู่ก็เลยไม่พอใจ
ต่อว่าอาม่าทีนี้สองฝ่ายก็เลยเถียงกัน
เด็กคนที่อยู่ในคลิปก็ไปต่อว่าอาม่าด้วย
แต่ว่าหลายคนนะเด็กที่อยู่โต๊ะเดียวกันก็ร่วมกันต่อว่าอาม่า
อาม่าเขาไม่พอใจเดินมาตบหน้าเด็กนักเรียนชายคนนี้
เด็กนักเรียนชายคนนี้เขาก็ตัวใหญ่ด้วยแหละ
เขาก็ตบกลับด้วยความโมโหคือกระชากหัวอาม่า
แล้วก็กระแทกลงไปที่มานั่งนี่ตามภาพเลยอะ
จังหวะมีคนอยู่ข้างบนถ่ายคลิปอยู่พอดี
ผู้ปกครองที่อยู่ตรงนั้นก็มาช่วยกันห้าม
แต่อาม่าก็ยังไม่หยุดไงคือน็อกไปแป๊บหนึ่ง
พอลุกขึ้นมานั่งได้ก็ยังด่าเด็กต่อ
แล้วก็เหมือนกับสั่งให้เด็กกราบเท้า
แล้วก็ขู่เด็กว่าจะแจ้งตำรวจ
ล่าสุดค่ะทางโรงเรียนบอกว่าได้เรียกผู้ปกครอง
ของฝ่ายนักเรียนที่ตบมาคุยแล้ว
บอกให้เด็กหยุดเรียนชั่วคราว
ทางโรงเรียนบอกว่าเป็นเพียงคำแนะนำ
ว่าให้เด็กหยุดเรียนชั่วคราวไปเถอะ
เพื่อรักษาสภาพจิตใจของตัวเด็กนักเรียนเอง

คือวันนี้สังคมออนไลน์เขาก็วิพากษ์วิจารณ์
เด็นนี้ค่ะเพราะว่าที่เขานั่งอ่านหนังสือ

หรือว่าซ้ำชั้นอะไรหรือเปล่าไงใช่ไหม
ทางโรงเรียนไม่มีการลงโทษนักเรียนให้พักการเรียนหรือไม่ให้สอบแต่อย่างไร
แต่ด้วยความประสงค์ของผู้ปกครอง
และตัวนักเรียนที่ต้องการเลื่อนสอบ
และเพื่อให้นักเรียนได้มีความพร้อมในการสอบ
เนื่องจากเหตุการณ์ดังกล่าวมีการกระทบต่อจิตใจของนักเรียน

ทางโรงเรียนยืนยันแล้วนะครับไม่ได้ลงโทษไม่ได้ พักการเรียนไม่ได้ไม่ให้สอบ
แค่ให้เลื่อนไปก่อนให้เด็กพร้อมก่อนแล้วค่อยมาสอบ
ให้พักแบบสภาพจิตใจอะไรแบบนี้ทางโรงเรียนเขาชี้แจงนะคะ
ทีนี้ค่ะทางด้านอาม่าค่ะก็ติดต่อเข้าไปกับทางโรงเรียนนะคะ
ทางฝั่งอาม่าเองก็ยอมรับว่ามีส่วนผิดที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้
อยากจะให้เรื่องจบลงเพราะว่าคลิปนี้เผยแพร่ออกไปเยอะมาก
ประเด็นก็คือหลานชายของอาม่าก็เรียนอยู่ที่นี่อยู่มปลาย
หลานชายอายมากนะไม่กล้าไปโรงเรียนแล้วอะถึงขั้นอยากจะลาออกจากโรงเรียนเลยอะค่ะ
ทางโรงเรียนก็เลยบอกว่าก็เรียกตัวนักเรียนที่ถ่ายคลิป แล้วก็เอาไปเผยแพร่ มาตักเตือนแล้วก็ลงโทษด้วย
แต่รายละเอียดไม่รู้ว่าลงโทษน้องที่ถ่ายคลิปแล้วก็เอาไปเผยแพร่ยังไงนะคะ
แต่ทีมข่าว ก็โทรศัพท์ไปคุย กับน้องนักเรียนที่เป็นคู่กรณีกับอาม่าในคลิปอะค่ะ
ขอเรียกว่าน้องเอฟเป็นนามสมมุตินะคะน้องเขาบอกว่ายอมรับว่าตอนเกิดเหตุโมโหจริงจริงอะ
ก็อาม่าคุยโทรศัพท์เสียงดังมากจริงอะเข้าไปบอกอาม่าดีๆอาม่าก็มาเถียงมาว่าแล้วก็เดินมาตบหน้าเขาเลยอะ
เขาก็ด้วยอารมณ์โกรธสวนกลับไปแบบทันทีไม่ทันคิดอะโดนตบปุ๊บสวนกลับปั๊บอย่างเงี้ยค่ะ
หลังเกิดเหตุทางฝ่ายปกครองของโรงเรียนก็เรียกน้องไปคุยแล้วน้องเขาก็ยืนยันว่าไม่ได้ถูกพักการเรียนนะคะ
แต่ว่าทางผู้ปกครองอยากจะให้หยุดรักษาสภาพจิตใจแล้วก็ติดต่อกับทางอาม่าแล้ว
ขอโทษอาม่าแล้วด้วยน้องนักเรียนคนนี้บอกนะคะว่าน้องขอโทษอาม่าเรียบร้อยแล้ว
คุณป้าค่ะที่นี่สถานศึกษาเนอะถ้าจะใช้คำพูดหรือเสียงอะไรแบบนี้
บกวนย้ายไปข้างนอกนิดนึงค่ะหนูพูดไปแบบนี้เขาโกรธแล้วเขาด่าหนู
แล้วก็เห็นอยู่ในคลิปเหมือนในคลิปเลยที่เขาบอกว่า
อันนี้คุณแม่หนูไปคุยกับทางโรงเรียน
อะไรอย่างนี้คือเขาไม่ได้เป็นการทำโทษค่ะ
แต่ว่าทางฝั่งอาม่าเราก็อยากคุยด้วยเหมือนกันนะคะ
ก็พยายามติดต่อทางฝั่งอาม่าไปอาม่าเปลี่ยนชื่อไลน์

แล้วก็หายไปเลยขาดการติดต่อไปเลยติดต่อไม่ได้
พยายามติดต่อแล้วก็อยากจะฟังอีกมุมหนึ่งเหมือนกัน
แต่ทางโรงเรียนบอกว่าเคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว ใช่ค่ะ